พาไปดูที่เบตงยะลากันหน่อยค่ะตอนนี้น้ำท่วมน้ำป่ามันไหลหลากลงมาแถวธานคีรีที่เนี่ยมันเป็นอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดด้วยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนบอกว่ามันสวยงามมากจริงๆแต่ตอนนี้เป็นยังไงเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือช่วงเย็นวานนี้ค่ะเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเลยที่เทศบาลเมืองเบตงยะลานะคะน้ำป่าเนี่ยมันไหลลงมาจากภูเขาค่ะไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองอย่างรวดเร็วเลยได้รับความเสีย
โดยเฉพาะชาวบ้านที่ปลูกบ้านพักอยู่แถวริมคลองขุนงจนองค่ะ

อย่างที่บอกไปว่าที่แห่งนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวอันซีน

ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่นะมันจะเป็นภูเขา
แล้วก็ลำทานแบบน้ำใสสวยมากคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้คือเป็นสภาพแบบน้ำสีขุ่นสีน้ำตาลเลยนะฮะ
ดูไม่ออกเลยว่ามันเคยสวยยังไง

ชาวบ้านบางหลังที่อยู่ลึกหน่อยเนี่ย
รีบอบพยพหนีน้ำกันออกมาอยู่ด้านนอก

แล้วก็รอบเขาเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยนะฮะ
จะอันตรายเพราะว่าบ้านที่

ลูกหลานก็ต้องรีบนำตัวกันออกมาค่ะ
แต่ยังโชคดีคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร

ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
บ้านเรือนแล้วก็ถนนหนทางเต็มไปด้วยดินโครนนะคะ
ทางด้านท่านสกุลเล็งลักกุลค่ะท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตง
ต่อชดอาสากู้ภัยรีบลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
เก็บกวาดล้างอาคารให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะโอ้โหนะคะ
มากันแบบตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าคือพื้นที่เบตงอะ
มันเป็นป่าที่แบบล้อมไปด้วยเขาบรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
ถ้าไม่เกิดน้ำป่าแบบนี้นะก็ถ้าว่างนะหาโอกาสไปเที่ยวกันได้